การผ่อนคลายการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
จะมีผลดียังไงกับการลงทุน
ต้องติดตามจากช่วงครอบครัวบัวหลวงจากทั้งสองท่านนี้นะคะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
กับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

เมื่อวานนี้เองนะครับตลาดหุ้นไทยก็ยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยต่างชาติเองก็ยังเป็นฝ่ายซื้ออยู่นะครับ
แล้วก็ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่เองเนี่ยนะครับ

ลงทุนหุ้นไทยซื้อสุทธิเนี่ยสามหมื่นกว่าล้านแล้วนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้เองเนี่ยนะครับมีประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันก็คือ
การประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา
ซึ่งประเด็นของที่ตลาดจับตาดูก็คือว่า
นโยบายของธนาคารกลางเนี่ยของทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นเนี่ย
ตอนนี้ดูเหมือนว่าพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ทางพี่ทศมองเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับในด้านการประชุมของนโยบายของธนาคารกลางของแต่ละประเทศ ในสัปดาห์นี้

จริงแล้วเนี่ยอยากจะให้ให้มองถึงการประชุมของ
ผู้ว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศตอนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่เอา ธนาคารกลางผู้ว่าการธนาคารกลางของ ยี่สิบ ประเทศชั้นนำมาประชุมกัน
ประเทศจีน ที่ประเทศจีนนะ
จริงแล้วเนี่ยมีการ concern กันหรือว่ามีการกังวลกันในเรื่องของความเสี่ยงเยอะมาก
ความเสี่ยงบนโลกนี้เยอะ ใช่ตอนนี้มีเยอะมากนะครับ

อันนี้ก็ก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไง
แม้ว่ามันจะตัดสินใจแล้วว่าออกแล้วแต่ก็ยังไม่รู้จบยังไง
ที่ทุกคนเริ่มยังกังวลอยู่ทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศชั้นนำใหญ่ด้วยนะ

อันที่สองก็คือความไม่แน่นอนของการฟื้นตัวเศรษฐกิจของสหรัฐ
เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองก็เรียกได้ว่าถดถอยมานาน
หลังจากปีศูนย์แปดที่ Hamburger Crisis นะฮะ
บางตัวไม่ดีสะสมไปนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของการเลือกตั้งในอเมริกา

แถมห้าสิบห้าสิบแบบก็ยังไม่รู้ว่าใครขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง ถูกไหม ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้จะเอฟเคกับโลกด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ละคนก็มีนโยบายที่ค่อนข้างจะแข็งกล้าวในแต่ละด้าน
ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ
อันต่อมาเรื่องของการชะลอตัวเศรษฐกิจของประเทศจีน

เพราะจีนเองนี่ก็ค้าขายเราก็ค้าขายกับจีนเยอะ

แล้วประเทศใหญ่โตทีนึง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหมันเอฟเฟกต์มาก

เรื่องปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อการร้าย

เรื่องของการเมืองในแต่ละประเทศเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่พวกเราทราบกันดีอยู่
เพราะฉะนั้นโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ความเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยมันทำให้
ผมเชื่อว่าการประชุมธนาคารกลางของแต่ละประเทศ

ทุกคนคงก็ไม่กล้าที่จะพยายามที่จะฝืนความเสี่ยงเหล่านี้
ก็คงพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า รูปแบบการกระตุ้นจากเดิมที่เราเคยคุ้นคันก็คือว่า

ซึ่งอเมริกาก็ทำเป็นประเทศแรก
แล้วก็เริ่มที่จะ เริ่มเห็นผลที่จะดู เริ่มเห็นผล
ฝั่งยุโรปฝั่งญี่ปุ่นก็ทำตาม
แต่ว่าฝั่งยุโรปกับญี่ปุ่นนี่ดูเหมือนยัง

กดกันจนกระทั่งอัตราดอกเบี้ยติดลบติดลบแล้ว

ดังนั้นทำให้เงินที่อยู่ในระบบมันหายไป
สิ่งเดียวที่ทำก็คือว่าเขาพยายามใส่เงินผ่านในระบบ

ทองขึ้นอะไรหุ้นขึ้นพันธบัตรอะไรอย่างนี้ก็ซื้อกัน

ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยสภาพคล่องบนโลกมันสูงขึ้น
แล้วก็จะเห็นว่าตัวตราสารประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นหุ้นกู้ราคาปรับเพิ่มขึ้น
ใช่เพราะว่าดอกเบี้ยลง ดอกเบี้ยลง
ใช่ใช่อันนี้ญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่น
ถึงแม้ว่าโอเคทางทางญี่ปุ่นเองเขาก็ปฏิเสธว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้ อยากจะให้พักทศช่วยอธิบายนิด
นึงฮะว่าเฮ้ย helicopter money เนี่ยมันคืออะไรโอ้โหมันโปรยเงินมาจากฟากฟ้าเลยเหรอ นั่นแหละครับเหมือนกับนึกถึงตอนที่เวลาที่เราเกิดน้ำท่วมหรือเกิดอุทกภัย ครับ
ทุกคนลองนึกดูสิ่งเดียวที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้คืออะไรครับ

ก็หมายความว่าเรากำลังจะโปรยเงิน โปรยเงินแต่โปรยแทนที่เราจะโปรยผ่านแบงก์
ซึ่งการที่อัดฉีดเข้าไปผ่านธนาคารเนี่ยบางทีเงินอาจจะไม่ได้เข้าไปในระบบ ใช่ไม่ถึงดังนั้นเนี่ยโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้างั้นเงินยังท่วมอยู่ ทุกคน ครับ
ยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจดังนั้นส่งผลต่อตลาด อ่า เป็นไงครับตลาดหุ้นมองไงปี ตลาดหุ้นไง ก็อย่างปีนี้เราก็จะเห็นว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะจาก
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องสภาพคล่องมีส่วนพอสมควรเลยทีเดียว
อดีตเคยมีไหมฮะในที่ธนาคารหรือว่ากระทรวงคลังในแต่ละที่เคยทำ
จริงเราก็ไม่เคยแต่ว่าจริงถ้าเราบอกคล้ายกันเนี่ย
ถ้าทุกคนจำได้เช็คช่วยชาติ
บ้านเรา สองพันบาท เราเคยมีช่วยชาติ สองพันบาท
นี่ก็เป็นการกระตุ้น คล้ายๆกัน

หุ้นที่ขึ้นทุกวันนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากเงินที่มันอยู่ในระบบเยอะ

จริงถ้าเรามองเนี่ยเศรษฐกิจของภาคเราแต่ภูมิภาค
เราเนี่ยมันเติบโตด้วยพื้นฐานนะ ใช่ไหม อ่า ก็คือว่า
แล้วก็ตัวผลักดันซึ่งคล้ายกันเลยนะอาเซียนก็คือ ภาครัฐ เหมือนกันหมดเลย
อ่าเม็ดเงินจากภาครัฐนะครับ แต่ว่าก็ยังน่าจะลงทุนได้อยู่
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงอย่างที่พักทศได้บอกแล้วว่าก็คือว่าโอ้โห
ถึงแม้ว่าการลงทุนช่วงนี้โอเคดูดีแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่อง
ความเสี่ยงสักนิดหนึ่งในการลงทุนครับผม
ครับ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณทศพรนะคะ จากครอบครัวบัวหลวงในช่วง Econ Index ของเราด้วย
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะยังดีแต่ชะล่าใจไม่ได้จริง
เพราะว่าเศรษฐกิจในแต่ละภูมิภาคในแต่ละทั่วทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมันเชื่อมถึงกันหมด
ตอนนี้ที่น่าต้องจับตาก็คือเรื่องของการชะลอตัวเศรษฐกิจจีนที่ถ้ายังชะลออยู่อาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเอเชีย
แล้วก็ที่ต้องดูจับตามองเลยก็คือเรื่องธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่น
แต่ตอนนี้มีการขยับขึ้นไปอีกขั้นนะคะสำหรับการที่จะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ประชาชนและประเทศ
ต้องรอติดตามกันถ้าติดตามในช่วงครอบครัวบัวหลวงแบบนี้